คุณผู้ชมคะตำรวจจราจรที่บุรีรำค่ะไประงับเหตุนะคะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเพราะว่ามีผู้ชายกับผู้หญิง
ทะเลาะกันอยู่ที่กลางถนนครับ
แล้วก็ลักษณะคือคล้ายกับเมาทั้งคู่
พยายามจะไปห้ามพยายามจะไปช่วยแล้วแต่ว่าไม่กล้า
เพราะเหมือนกับฝ่ายชายเขาแบบบอกว่าจะไปหยิบมีดอะไรแบบนี้นะคะ
ตำรวจมีวิธีการเคลียร์มีวิธีการเจรจาค่ะเดี๋ยวลองไปดูค่ะ

แล้วก็เป็นคนกลางไปเคลียร์ให้ค่ะ
ชดใช้ค่าเสียหายแทนร้อยหนึ่งด้วยนะคะ
ไม่อยากจะให้ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กน้อยอะค่ะ
ผู้ชายกับผู้หญิงคู่นี้ที่ทะเลาะกันนะคะผู้ชายอายุสักประมาณสี่สิบห้านะคะ
ผู้หญิงผมสั้นเสื้อฟ้าค่ะอายุสี่สิบได้ทะเลาะกันกลางถนนเลย
พยายามจะห้ามแต่ฝ่ายชายไปเอามีดในรถเข็นมาข่มขู่
นี่นะคะผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยคู่นี้แต่เมาทั้งคู่ค่ะ
ทั้งคู่เขามีอาชีพเก็บขยะขายแล้วก็อาศัยอยู่ตามวัด
ก่อนเกิดเหตุชวนไปดื่มเหล้าก็นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกัน
ปัญหาคือฝ่ายชายดื่มเหล้ามากกว่า
ฝ่ายหญิงไม่พอใจก็ด่ากันระหว่างที่ออกไปหาของเก่านั่นแหละ
ด่ากันไปเรื่อยจนมากลางเมืองก็ด่ากันไม่หยุดนะคะ
จนชาวบ้านเขาแจ้งตำรวจตำรวจก็มาห้าม
แต่ทั้งคู่ยังอยู่ในอารมณ์ฉุนเฉียวเพราะไม่มีใครยอมใครครับ

ร้อยตำรวจโทชัยรัฐชัยสถิตรองสารวัตรจราจรสพเมืองบุรีรำ

วิเคราะห์ค่ะบอกเรื่องมันเล็กน้อยนะ

เจรจากันหน่อยอะใจเย็นทั้งสองฝ่ายถอยคนละก้าว ครับ
คือร้อยตำรวจโทชัยรัฐเนี่ย
ควักเงินร้อยหนึ่งนะเงินเงินส่วนตัวนะ นี่

ก็ฝ่ายหญิงกินเหล้าได้น้อยกว่าไง
ฝ่ายชายดื่มเหล้าเยอะฝ่ายหญิงเลยไม่พอใจ

แล้วสัญญากันนะจะไม่ตีกันอีกจะไม่ทะเลาะกันอีก
จบได้นะคะจบได้ด้วยดีแล้วก็แยกย้ายกัน
ร้อยตำรวจโทชัยรัฐบอกว่าผมก็ไม่ได้รวยนะ
แต่เงินที่ให้ไปเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้คู่นี้เขาถอยกันคนละก้าว
ใช้คำทันสมัยด้วย ถอยคนละ ใช่ค่ะ ถอยคนละก้าว
จ่ายไปเลยร้อยหนึ่งบอกว่าเป็นเยียวยาไปให้กับฝ่ายผู้หญิง
ผู้หญิงบอบบางให้ไปเลยร้อยหนึ่งแยกกันนะจบเรื่อง
คราวหน้าต้องแบ่งให้เท่ากันนะ คนละห้าสิบ
พี่บอกว่าไม่ไหวไงเดี๋ยวแบ่งไม่เท่ากันทุกวันเลยยุ่งเลยนะ